ได้เวลาเติมความหวานให้ชีวิตแล้วค่ะ
ถ้าอยากเติมความหวานตามมะตามมา
เดี๋ยวจะพาไปกินเค้กทุเรียนที่เขาว่ากันว่าหวานฉ่ำเอาใจสายทุเรียนอย่างมาก

อย่ารอช้าเลยดีกว่าเพราะอยากรู้แล้วว่าอยู่ที่ไหน
ติดตามเลยในช่วงของตลอดกิน
สวัสดีค่ะ ชื่อบุ๋มค่ะเป็นเจ้าของร้านเค้กทุเรียนครัวข้าวหอมค่ะ
ที่ร้านเราจะมีเค้กทุเรียนที่ขายกันทั้งปีค่ะ
แล้วก็เค้กมะพร้าวขายกันทั้งปีเหมือนกันค่ะ
แล้วก็จะมีเค้กฝอยทองที่ลูกค้าชอบนะคะ

จะมีน้ำซอสลาวานมะพร้าวนมสดนะคะราดอยู่ข้างล่างทุเรียน

ก็อาจจะมีเป็นขายเป็นทุเรียนบัวมะพร้าวอย่างนี้ค่ะ
ถ้าเป็นขนาดครึ่งปอนด์หรือหนึ่งปอนด์อย่างเงี้ย
ขนาดหนึ่งกล่องเนี่ยเราก็จะใส่จนกว่าทุเรียนจะล้นกล่องอะค่ะ
เวลาปิดก็จะมีชิ้นเนื้อโผล่ออกมา

แล้วทีนี้ก็จะมีลูกค้าถามเข้ามาว่า

พี่ไปเอาทุเรียนมาหนึ่งลูกประมาณแปดร้อยบาท
พี่ก็ใส่ใส่ใส่ใส่จนมันเหลือแค่ภูเดียวอะ

ก็ใส่ไปให้หมดเลยเพราะว่าเราเหลือไว้

ก็เลยเป็นที่มาของทุเรียนล้นกล่อง
มะพร้าวของเราจะเป็นมะพร้าวบ้านแพ้วค่ะ

เพราะว่ามะพร้าวยิ่งยิ่งอยู่นาน
เนื้อของมันแล้วก็ความสดใหม่อะไรอย่างนี้

ทุเรียนก็คือเราจะมีทุเรียนเจ้าประจำเนาะ
อย่างเป็นช่วงหน้าเทศกาล
หน้าฤดูกาลเนี่ยก็จะเป็นทุเรียนจันทร์ระยอง
ก็คือที่นี่เนื้อเค้กจะไม่ใช้น้ำเปล่าตี

แล้วที่ร้านก็จะมีฝอยทองลาวบามะพร้าวอย่างนี้
ลองเอาน้ำลาวามะพร้าวที่มันเป็นนมสด
ลาดลงข้างล่างแล้วก็เอาทุเรียนโปะ
เราทำซอสแต่ไม่ได้ทำซอสแบบหวานจัดอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็จะมีเค็มมีหวานมีมันอะไรในตัวอะไรอย่างนี้
มันก็จะพอดีกับเค้กไปเลย
เป็นร้อยอะเป็นร้อยปอนด์
เคยขายได้เสาร์อาทิตย์สองวันรวมกันแสนสาม
มีทุเรียนล้วนทุเรียนบวกมะพร้าว
แล้วก็ทุเรียนบุกมะพร้าวร้องฝอยทอง
อันนี้คือลูกค้าจะสั่งทานประจำ
ถ้าเป็นทุเรียนล้วน หนึ่งปอนด์สี่ร้อยสี่สิบ

ปอนด์สามร้อยเจ็ดสิบครึ่งปอนด์ร้อยเก้าสิบ
แล้วก็ถ้าเป็นทุเรียนบวกมะพร้าวล้อมฝอยทอง

ร้านเปิดแปดโมงปิดหนึ่งทุ่มไม่มีวันหยุดค่ะ
ร้านอยู่กิโลเมตรที่ สิบสอง
อย่าลืมมาทานเค้กทุเรียนที่ร้านครัวข้าวหอมนะคะ

ทุเรียนมะพร้าวฝอยทอง

กินแต่พอดีออกกำลังกายด้วย